เสรีมีไว้ลุยเนี่ยในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
จะเข้าไปลุยอะไรก่อนฮะ
คราวที่แล้วอยู่ฝ่ายค้านก็ยังลุยได้
เป็นประธานกรรมธิการปปชของสส
เอาสอสอไปตั้งสิบกว่าคน นะครับ
คราวนี้เหรอ มีโอกาสมาร่วมรัฐบาลใช่ไหม ครับ
ประการแรกก็จะ ส่ง คดีที่คุณประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่ครบนะ
ไปดำเนินคดีนะครับ ก่อนนะครับ หืม

ก็ความจริงติดค้างไว้นานแล้วเนี่ย
ความจริงผมในฐานะประธานปปชนะ
ผมก็เชิญทั้งคุณประวิทย์คุณประยุทธ์
ใครมาชี้แจงเขาก็ไปแก้กฎหมาย
เรียกนะเรียกสสสวมาชี้แจงอะ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาก็เลยส่งศิระปรินาภัยบูลเข้ามา

ผมเคยส่งให้แล้วแต่พักร่วมไม่ยอมลงชื่อด้วย

แล้วก็ผมก็เลยส่งไปปปชดำเนินคดี
ก็ไม่ยอมรับผม ใช่ไหมฮะส่งเรื่องคืนผม
ผมก็ทำเรื่องให้พักร่วมลงชื่อ

ตอนนั้นเสียงสอสอไม่พออย่างเงี้เหรอใช่ใช่

เขาจะไม่บอกว่าโอ้โหพอเข้ามาได้อยู่ในอำนาจ

ไม่หรอกผมก็ไม่ได้คนแค้นเคินอะไร

พี่น้องประชาชนเมื่อไหร่จะจัดการประยุทธ์สักทีนะ

ทำให้เขาเดือดร้อนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่าง

ประยุทธ์ไหมไม่มีใครเลือกมีแต่ด่าทั้งนั้น

อาจจะทำในฐานะอะไรต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรี

เป็นตำแหน่งอะไรยังไงในคอรมอ ก็พอแล้ว

กระทรวง สสก็ให้ทำเรื่องขึ้นมาให้สสก็ลงชื่อกัน แค่นี้เอง คือ ขอบคุณ
สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตาม
ทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ